ทีนี้มาต่อค่ะคุณผู้ชมเรื่องของความเชื่ออีกแล้วนะคะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค

เขาก็เลยต้องไปนี่แหละค่ะไปบวงสวงไปแก้บนไปทำบุญถูกไหมคุณ
ได้เงินจากรางวัลมาแล้วนี่
เอาไปต่อบุญ เอาไปต่อบุญค่ะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะชาวบ้าน
ทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะไปที่นี่ค่ะคุณผู้ชม
บ้านสวนธรรมเทวสถานนาคินีศรีปฐุมมา

คอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ไปกันยกหมู่บ้านเพราะงวดล่าสุดเนี่ย
ไปร่วมทำบุญไปร่วมพิธี
วงสวงใหญ่แล้วก็ทำบุญยกฉัดเจดีมหาบรมี นาคินีศรีปฐุมมา
ข้างในเจดีบรรจุพระธาตุพร้อมทองคำน้ำหนักรวมหกสิบบาท
พิธีก็ว่ากันไปค่ะแต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้
คุณผู้ชมแงนหน้ามองฟ้าพร้อมดิฉัน
ในขณะที่ทำพิธีบวงสวงมีบางคนเนี่ย

มีคนแงนหน้าขึ้นไปเห็นก้อนเมฆ

ตัวเลขมันคล้ายมันตรงกับยอดเจดี

ส่วนที่อ่างน้ำมนต์มีคนก็ไปส่องด้วยนะคะเห็นเลขเห็นบอกว่าเห็น
จะนี่นี่นี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

คุณดูเอาเองสิตาดีได้ตาร้ายเสีย
เสียมากเสียยากเสียง่ายว่ากันไปแล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนอะ เนี่ยค่ะ จบหนึ่งที่

ไปอีกหนึ่งพื้นที่อาสมฤษีเนร

คือเขามีพิธีไหว้ครู
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อวานนี้เองนะคะ

สำหรับการไหว้ครูโดยมีฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
เป็นเจ้าพิธีประชาชนบางส่วน
เขาก็เอาน้ำแดงเอาขนมเอาชุดไทย
มาไหว้แก้บนกุมารเจ้าสัวเหง
เพราะว่าหลายคนก็สมหวังนะคะได้เลขเด็ดกันไปเนี่ยนะคะ
ระหว่างทำพิธีครอบเสียรลูกศิษย์บางคน

ภายในพิธีเนี่ยก็มีการลงหน้าหน้าทองด้วย

บางคนเนี่ยอาการเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะยืดตัวยืดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
โดยอาสมตอนนี้เองก็กำลังก่อสร้างวิหารพ่อปู่
ฤษีพรหมเมษความสูงสามสิบสี่เมตร
ไว้รองรับประชาชนจุดนี้
เขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะให้คนมาขอโชคขอลาบเท่านั้น

อย่ามองไปในทิศทางความเชื่ออย่างเดียวนี่นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้พาลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ควันขมงโฉงเฉงแบบนี้แสดงว่ามันต้องร้อน
ถูกไหมมันต้องร้อนมือจุ่มไม่ได้มีคนกล้าค่ะมีคนท้าพิสูจน์
คนนี้เอามือจุ่มลงไปคุณคะแต่ปรากฏว่า พอง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะ
มันเกิดอะไรขึ้นเราไปถามคุณพี่ท่านนี้แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณสมโชคฤทธิสาคอนเป็นชาวบ้านที่ไปร่วมพิธี
กวนข้าวมัธุปายาตหรือเรียกว่าข้าวทิพย์
วัดโพเสด็จหมู่แปดตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

แต่มันไม่มีอาการผู้พองไม่มีอาการแสบร้อนใด
เกิดขึ้นทำไมมือเขาเป็นเหล็ก
คนที่เห็นก็ตะลึงตึงกันเลยค่ะ

คุณสมโชคเนี่ยแกบอกว่าตัวแกเองเนี่ยจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธนะ
ไม่ได้ถือนับถือศาสนาพุทธแต่ทุกปีก็จะชอบค่ะ
ชอบมาสังเกตการณ์ในพิธีไม่ขาดเลยนะ
แล้วเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า

ที่มีคนเอามือจุ่มลงไปในกระทะร้อนแล้วมือไม่เป็นอะไรเลย
เพราะก่อนหน้านี้นายสมโชคบอกว่านายสมบัติ
ชัดชัยเป็นคนกวนข้าวทิพย์ของวัดเนี่ย
เอามือจุ่มลงไปในกระทะที่มันร้อนจัดแต่มือไม่เป็นอะไร
สมโชคก็เลยอยากท้าพิสูจน์เอามือขึ้นลงไปบ้าง
ผลปรากฏว่ามือมันไม่ได้มีแผลผู้พองเหมือนกัน

ขณะที่นายสมบัติเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีและพุทธคุณในการประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์
ที่ทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนโบราณประเพโบราณประเพณี
จึงเกิดความศักดิ์สิทธิ์ ขลังเหมือนกับว่าราวปฏิหารเกิดขึ้น

อาจจะร้อนก็ได้นะ จุดนี้ไม่มีตัวเลขมาฝากอย่าต่อว่ากันนะคะแต่อยากให้ดูเฉย
แต่จุดสุดท้ายนี่ไม่แน่ใจว่ามีตัวเลขไหมแต่มีงูมาฝากนะคะ
งูเหลือมเขาไปขดอยู่ในร้านขายของชำคือจุดเนี้ยมันมีป่าย่าข้างทาง
ขออภัยนะคะเขาไปขดอยู่ในป่าย่าริมรั้วร้านขายของชำ
สุนัขขู่ฟ่อเลยเพราะว่าเห็นงูไงช่วยเจ้าหน้าที่ทำงาน
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เนี่ยค่ะใช้ไม้ไปแห่แบบนี้ใช้เวลาสิบนาที
จับตัวงูได้เอามายืดดูซิความยาวมันเท่าไหร่
ความยาวมันสามเมตรจ้ะน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัม
แล้วคนที่เขาไปดูเขาก็ไปลุ้นไงไปลุ้นไปเชียร์อยากช่วยเจ้าหน้าที่
แต่ว่าก็ไม่กล้าเข้าไปก็เลยส่งเสียงเชียร์กันไปนะคะ
สรุปสุดท้ายเจ้างูสามเมตรตัวนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ
ใส่กระสอบแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน
เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก่อนที่จะถึงงวด สิบหก กุมภาพันธ์
ไม่มีแผนการลงทุนให้ดูนะ อันนี้เป็นความเสี่ยงส่วนตัวเลย